การที่ทุกคนจะอยู่กับโซเชียลไปด้วย

ก็รักแค่แค่แค่ช่วงเวลานั้นหรือเปล่าไง
เดี๋ยวอีกพักนึงก็อาจจะทิ้งคุณหน่อย

ซึ่งซึ่ง มันมันโอกาสที่มันจะเป็นอย่างนั้นมันมันมีสูงมากไงเข้าใจ

น้อง ถ้าน้องเด็กขนาดเนี้ยพี่ว่าน้องไปเรียน

อันนี้ครูครูครูมาเล่าให้แม่ฟัง อ่า
ธีรเดชนี่เขาก็โอเคนะเขาก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร

คือเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่า

แล้วก็รู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ผมอยากออกไปเจออะไรอย่างนี้มากกว่า
เป็นคนชอบชอบ explore ชอบออกไปเห็นสิ่งที่เราไม่ไม่เคยเห็น ครับ

ถ้าอยากเงี้ยก็จะรู้สึกว่าอยากเป็นนักผจญภัย

แต่ว่ารู้สึกว่าเออเราอยากที่จะแบบว่าใช่เป็นเด็กแบบนั้นแบบ
ไปนั่งแบบว่า ใช่ใช่แบบไปอยู่ไปอยู่ในแบบว่า ต้น เออ ไม่มีหรอก อินเดียนาโจนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แคมป์ เคิมอะไรเงี้ยเห รอ
ก็แบบต้นไม้ก็มุดมุดเข้าไปแล้วก็แบบไปทำเป็นแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเออชอบเล่นอะไรกับเพื่อน
มีเพื่อนแถวบ้านก็จะเฮ้ยมาเล่นนี่กันเดี๋ยวเราจะไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็จะแบบเหมือนสร้างซีนสร้างอะไรแล้วก็มีอุปกรณ์มีอะไร
ก็จะชอบเล่นอะไรที่เกี่ยวกับเออได้ได้ไปได้ไปสำรวจได้ทำทำอะไรอย่างเงี้ยมันมัน อืมอืมอืม
มันยังไม่รู้ว่าตัวเองอาชีพคือแบบว่า
มันมีความสำคัญอะไรกับเราหรือเราต้องทำอะไรกับมันแต่
เป็นความฝันที่ไม่เป็นแมส ส่วนใหญ่เด็กส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเป็นครู

ไม่รู้อะผมไม่รู้อะผมไม่ได้อยากเป็นครู

ไม่ได้ฝันอยากจะเป็นนักแสดงหรืออยากจะเป็นผู้กำกับอย่างคุณ

เขียนบทหรือว่าเขียนเขียนหนังสือเหมือนคุณแม่เลยเหรอ?

เด็กๆเหมือนไม่ชอบเพราะรู้สึกว่าแบบ
แบบเวลามีคนมาบ้านเยอะๆพ่อเอากองถ่ายมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
จะแบบเอ้ยคนเยอะอีกแล้วไปดีกว่า
แล้ววันที่รู้สึกว่าต้องก้าวเข้ามาในวงการเนี่ย
ความรู้สึกเหล่านั้นมันมันพังทลายกำแพงเหล่านั้นไปได้ยังไงฮะ

ก็ก็แรกเลยคือก็คือก็คือเงิน
แล้วพออย่างที่สองก็คือพอพอ
มันเป็นอาชีพที่ ว่า มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าอืม อืมอืม
มันคนมันต้องวิจารณ์งานเราไง

แรกคนก็บอกว่าไอ้นี่เล่นไม่ดีอะไรเงี้ย

เนี่ยแม่นี่ไงคือถึงได้บอกไง
เคไม่อยากเป็นนักแสดงดูสิแม่ก็รู้อยู่เนี่ย
แล้วเคนไม่อยากเป็นคนที่ว่าไม่อยากแบบเขาเรียกว่าอะไร
ไม่อยากหลอกคนดูอะเราเล่นไม่เก่งอะ
แต่เราอยู่เราต้องมาเป็นพระเอกอย่างเงี้ย มันดูเป็นคนไม่ดี สงสาร
คือคือเรารู้สึกว่าเราเราซื่อสัตย์กับตรงนั้นมากกว่าว่า ครับ
คือเราไม่อยากเหมือนกับว่าเรามามาเพื่อมาเอาเอาตังค์อะ
แล้วเรา ก็ไปอะไรเงี้ยแล้วทั้งที่เรา ไม่ได้อยากทำมันอะ อ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เออเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็ไปบอกแม่อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยก็แล้วแล้วมันก็เลยถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าแบบ
โอเคไม่เป็นไรงั้นผมต้องต้องต้องพัฒนาตัวเองอะ ครับ
เราต้องจับจุดให้ได้เราต้องทำอะไรสักอย่างกับกับการแสดงนี้
อย่างน้อยก็ต้องให้คนรู้ รู้สึกว่าเออเอออะโอเค มันเล่นได้แหละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าแบบว่ามาเล่นๆแล้วให้คนด่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ตลอดระยะ
เวลา ยี่สิบสี่ ปีที่เราอยู่ในวงการมันมีสิ่งที่ไม่ดี
มันยังดำรงอยู่และไม่เปลี่ยนแปลง พูดเพื่ออยากให้ แก้ไข มันก็มี
เออ คือถ้าถามผมอะผม แค่รู้สึกว่า ก็ก็อย่างนี้แหละเรื่องเรื่องความใส่ใจในงาน ครับ
ถ้าถ้าผมเห็นนะคือสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่บอก
แต่ ที่ผมเคยเจอก็ คือว่า เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนว่าเพราะว่าเข้าใจครับ
การที่คุณมาเล่นละครมันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ตัดสินอะไร เพราะฉะนั้น อืม เขาก็มาเล่นอะ
เล่นแค่เล่น ไม่ ได้เอาข้างในมาเล่นเหมือนอย่างรุ่นเรา อ่า
คือคือมันไม่ใช่เรื่องข้างในด้วยมันคือว่าระเบียบวินัยโดย รวม บทจำไม่ ได้ อ๋อโอ้โห เออ
แล้วก็ถือโซเชียลระหว่างทำงานตลอดเวลา อะไรเงี้ยอันนี้คือสำหรับผมคือแบบอืม
สมมุติว่าทำงานอยู่สมมติอะ ระหว่างที่ทุกคนซ้อม โอ้โ

คือคือ คือคือสิ่งเนี้ย ถ้าเกิดในรุ่นผมเนี่ย คือคนคนนี้นี่คือแบบ ตายไปแล้วอะ เออผมว่าใช่ใช่
วันนี้ อันนี้คือเรื่องปกติ
การที่ทุกคนจะอยู่กับโซเชียลไปด้วย

โพสต์รูปไปด้วยระหว่างที่ทุกคนซ้อมกันอยู่

แล้วก็เป็นตัวละคร แล้วก็เล่นเล่นเล่นเล่นเล่นอืม

สั่นบ้างระหว่างที่ตัวเองเล่น
ก็เล่นไปคัดก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา

ถ้าชี้ชัดให้ชัดให้เห็นชัดว่า

ทำให้คุณค่าในชีวิตเขา

เขาไม่ให้เกียรติคนอื่น

นางเอกที่หน้าคมที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทย

คือ แรก เจอกัน ละครเรื่องแรกใช่ไหม
แรกที่เห็นเลยก็รู้สึกว่าเออเขาแบบ เขาดูเป็นคนที่เข้าถึงได้ ในควา

เขามีความที่เขามีความอุ่น มีความ เย็น อืม อื
มันจะเราบางอย่างเรา sense ได้กับบางคน แต่บางคนอาจจะยิ้มให้เรา nice กับเรา
ที่ว่า เออเราใช่ไหม เราเราจะ เซนส์คนได้ อะ แต่อันนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันก็มีความประทับใจครับใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เขาก็ไม่รู้จักก็รู้จากที่ทีมงานบอกแล้วว่า
แต่ผมเห็นจากท่าทางของเขาก็ก็

เพราะว่ามันก็เพิ่งเจอครั้งแรก

ก็แค่ว่าเออเป็นความประทับใจเออเราเออเออเขาดูเป็นคนน่ารักจัง

อ่าก็ก็แค่แบบว่าเออพี่หน่อยก็มี

เป็นเด็กอะแล้วไอ้เคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าอะไร

เออเขาคงเอ็นดูผมในฐานะที่เป็นเป็นเป็นน้องนี่แหละ ครับ

คือตอนที่มาเล่นด้วยกันเรื่องที่สอง
ก็คือคนของแผ่นดิน
แบบตื่นเต้นมากอยู่ๆพุ่งคำบอกว่าจะให้ผมมาเล่นกับพี่หน่อยบุษกร คู่กันด้วยแล้วแบบแล้วเราก็แบบ เล่นห่วยไงแล้วก็เล่นแต่เรื่องนั้นตอนเรื่องแรกเล่นเป็นโจรก็แบบไม่ต้อง คู่กันด้วย
ไปก็กังวลไปอะไรอย่างเงี้ ยแล้ว เออแต่แบบ อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมพูดผิด เคน take care พี่ไม่ไหวแต่
แต่เราก็จะรู้สัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดกับเรามันคือแบบ คือรู้ว่าแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้โกรธเกลียดเราอะพี่เข้าใจป่ะ อ่า
คือเป็นผมเราก็คงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่า

คือผมก็ไม่ได้รู้สึกโกรธที่เขาว่าผมหรืออะไร
ผมรู้สึกว่าเออเขาเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นอะไรอย่างนี้

ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นนี่แหละ จากจาก เรื่องนี้อะไรเงี้ย อืม อืม

ก็จะแบบว่าไปขอเขาแบบ
ขอเขากลับรถติดรถไปด้วยกลับไปบ้านอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็จะแบบว่าขอกลับด้วยพี่ ขอกลับด้วยนะเหรอ
เพื่อจะได้แบบมีเวลาอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็นั่ง

ผมจะเซ็นสัญญากับช่องดีไหมอะไรก็แสบเนาะ

ทำเป็นแบบว่าให้เขา เป็นที่ ปรึกษาเราอะไรอย่าง เงี้ยอ่าอา ๆๆๆครับ ครับ

จำไม่ได้ก็เริ่มแบบมีเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่าง

อะไรนะฮะ ดีดกีตาร์ให้ฟังด้วย
โอ้โหรู้รู้ทุก เรื่อง รู้ทุกเรื่อง อะไรอย่างเงี้ย รู้ รู้ อ่า

เพราะว่าไม่งั้นคงไม่อนุญาตให้ผม
โทรคุยค่ำคืนดึกดื่น

ช่วงที่คุณเทนไปต่างประเทศใช่ไหมที่ค่าค่าโทรศัพท์ห้าแส

เหมือนกับว่าคุณหน่อยเองเขาก็รู้สึกว่าแบบ
คือเขาก็ไม่รู้ว่าผมยังไงไง

แล้วก็ก็ยังไม่ได้อยากจะบอกใคร

ก็เลยยังไม่มีใครรู้ว่าเราคบกัน

อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ มีเหมือนแบบคนน่ะตามเรา

พอดีตอนนั้นผมผมอยู่ผมไปอังกฤษ แล้วคุณหน่อยอยู่นี่ แล้ว ไอ้ข่าวเนี้ยมันก็เหมือนถูก ครับอืมอืม

แต่แบบคนก็โทรไปถามทางทางคนที่รู้จักอะไร

คุณเก็บความลับได้เนี๊ยบมากนะ

แล้วแต่พอผู้ใหญ่เริ่มรู้อะไรเงี้ยก็เลยมีคนคือเขาหวังดีแหละ
ว่าแบบเขาก็เลยเตือนคุณหน่อยว่าแบบเฮ้ย แกจะดีเหรออะไรเงี้ยไอ้เคนมันยังเด็กอยู่เลยนะ มันมันจะยังไงอะไรเงี้ย อ่าอ่า

อะไรอย่างเงี้ยเออฉันไม่แบบว่าเออ
แกลองคุยกับมันดีๆดิว่าว่าจะยังไงอย่างเงี้ย

หมายถึงคุยเรื่องอนาคตใช่ไหมฮะ

คือให้คุยว่าเลิกกันเถอะ โอ้ย

เพราะว่าเพราะว่าเขาก็เพิ่งรู้ข่าววันนั้นไง
แล้วเขาก็แบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าผมหนุ่มอะ

ก็รักแค่แค่แค่ช่วงเวลานั้นหรือเปล่าไง
เดี๋ยวอีกพักนึงก็อาจจะทิ้งคุณหน่อย

ซึ่งซึ่ง มันมันโอกาสที่มันจะเป็นอย่างนั้นมันมันมีสูงมากไง ซึ่งซึ่ง เข้าใจค่ะ
เพราะผมต้องคงต้องไปเจอใครอีกเยอะสม
ถ้าในมุมมองนั้นอะไร เงี้ยก็ ก็ไม่ผิดอืมอืมอืมอืม

เออแบบเนี้ยมันมันมีอย่างเงี้ยเคน

ที่แบบว่าเฮ้ยแบบไม่ได้ไม่ได้คือแบบว่า

เคนยังไม่มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองไง

ตอนนี้อยู่อังกฤษเออเรา

ก็คือแล้วก็ แบบโทรคุยโทรศัพท์กันอะ อ่า
จำได้ว่าตอนแรกโหอยู่อังกฤษเพลินมาก

หลังจากนั้นโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยโทรศัพท์เดินทั้งวันเลย ใช่เสียค่าโทรศัพท์ไปจริงๆแล้วเจ็ดแสน ห้าแสน เจ็ดแสน
เพราะมันเป็นสองล็อตล็อตแรกอะห้าแสนกว่าบาทแล้วสุดท้ายมาอีกสองแสนกว่าบาท
เพื่อที่จะคุยทุกอย่างว่า

ใช่ใช่ มันต้องมีการโน้มน้าว

แล้วก็แล้วผมก็เลยแบบโอเค

เพราะว่าคุยโทรศัพท์บานเบอะมาก ก็ก็เลย
ก็เลยเหมือนแบบจองตั๋วเร็วที่สุด

อยู่กับฉันต่อในฉันมั่นคงนะ
ก็คือคือผมมาบอกเขาอย่างนี้คือ

ครับ คือไม่ได้ห้าม

ให้ให้ให้คุณเลิกกับผมนะ
แต่ถ้าเกิดว่า

มันต้องมาจากความรู้สึกของคุณ

แต่อย่าเลิกกับฉันเพราะว่าคนอื่นมาบอกให้เลิกกับฉัน

นี่ต้องรื้อฟื้นเลย เหรอ

ถ้าเท่าอายุน้องคุณก็ประมาณนี้นะฮะสิบสี่

เวลาเราถามตัวเองว่าแบบอะไร
คือครอบครัวมันจะมาอันดับต้นๆเลย คือคือคือเหมือนกับว่า

เพราะว่าชีวิตคนเรามันเรื่องมันเยอะ

ผมต้องรู้ให้ได้ว่าอะไร
โอเค ครอบครัว สุขภาพ ครับ อืม

นี่หมายถึงงานที่เรา
อยากทำ มีแรงบันดาลใจและ สนุกกับมัน อืม อ่าอ่า
มันคือสิ่งต่างๆมันคือว่าในความเป็นคนของเราเนี่ยเรา
เราต้องเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยอ่าซึ่งซึ่ง ซึ่ง
ซึ่งเพราะฉะนั้นพอวันที่ผมเนี่ยมีโอกาสที่เราจะสร้างครอบครัว
เราก็รู้สึกว่าเออ ภาพครอบครัวที่เราเห็นที่เราอยากจะเป็นน่ะมันคืออะไร
เราก็มองตัวเองไปเลยว่า วันที่ผมอายุ สามสิบ ผมก็มองตัวเองไปเลยว่าค่ะ
ในวันที่ สี่สิบอะ ผมจะเป็นผู้ชายแบบไหน เราจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหน
โอเค เราอาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้าง มันอาจจะช้าหรือเร็วแต่สุดท้ายแล้วอะอ้อมยังไงก็ตาม

ผมก็จะถามตัวเองกันว่าโอเค ระหว่างเงิน กับเวลา อะไรสำคัญกว่ากัน ครับ

ใช่ คุณเลว่าอะไรสำคัญกว่ากัน

ถูกต้องถูกไหมฮะเงินถ้าเราไม่ขี้เกียจ เราก็เดินออกไปทำงาน ใช่ ใช่
แต่เวลามันมีแต่จะหมดไป ถูกไหมฮะ

มาก แต่ เงินน่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณคุณคุณกล้าที่จะออกไปหามันหรือเปล่า ใช่ ใช่
คุณขี้ เกียจหรือเปล่าคุณยอมลำบากได้หรือเปล่าใช่ ใช่
คุณอันนี้มันมีอยู่แล้วล่ะมันมีอยู่ทุกที่อะถูกไหม ฮะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นพอคิดอย่างนี้ผมก็จะรู้ว่า สุดท้ายแล้ว
มันสำคัญกว่าวันที่ผมอาจจะได้เงินน้อยลงในวันนั้น ก็โอเคไง อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ทำงานนะ แต่หมายความว่าโอเค ผมอาจจะไม่ได้มีเงินมากกว่านี้ ครับอืมอืม
หรืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมไปทำอันนั้นผมจะได้เงินอันนี้ถ้าผมอันนี้มันได้เงินนั้น
แต่ผมไม่ได้แต่เวลาที่ผมเสียไปกับลูกๆมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วเลย ใช่
แต่พอมาถึงวันนี้ผมผมภูมิใจมากที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคือลูกสองคนของผมคือแบบ
คือผมต้องบอกว่า คือเป็นเด็กที่น่ารักมากน่ารักไม่ใช่เพราะผมรู้สึกว่าอ๋อ น่ารัก
ก็เพราะส่วนหนึ่งก็คือเราให้ เวลากับเขา คือเวลาที่ผมพูดผมรู้ว่าเขาฟัง ใช่
คือฟังไม่ไม่ได้ว่าผมดุนะ เพราะผมรู้ว่าเขารู้ว่า ผมหวังดีกับเขาจริงๆ
แล้วผมให้อะไรกับเขาผมให้อิสระอะไรกับเขาได้บ้างเขาถึงได้แบบว่าโอเคพ่อ ครับอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่าง เงี้ยเราอืม ครับอืมอืมอืม
เราถึงคุยกันได้เพราะว่ามันคือเกิดจากการที่ว่าคือ คือคือไอ้ช่วงเวลาที่เขาเด็กๆอะผมกับคุณหน่อย
คือเราเราอยู่กับเขาจริงๆเราเราเป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาและ support เขาเพราะถึงเดี๋ยววันหนึ่งที่เขาโตจริงๆแล้วอะ
หน้าที่ผมมันจะค่อยๆเฟดออกมาเองอยู่แล้วแต่ แต่ณณวันที่เขาต้องการเราอะ เราอยู่ตรงนั้นไงใช่ อืม
ถูกไหมแต่วันที่พอพอเขายี่สิบอย่างเงี้ย เขาไม่ต้องการผมแล้วไงอันนี้มันเรื่องปกติไง
แล้วถึงวันนั้นเราจะไปย้อนเรียกลูกว่า เฮ้ย มันไม่ได้แล้วฮะ ความทรงจำเพราะความทรงจำที่เขามีกับเรามันมันไม่เคยมีไงถูกไหม ฮะ ไม่ ได้ละ ใช่ ใช่
ก็เลยไม่อยากให้มันพลาดตรงนั้น
คุณเคนไม่ได้บอกอะไรกับแฟนคลับเลยอยากให้สื่อสารกับแฟนคลับ แหม
อยากจะสื่อสารอะไรกับแฟนคลับหน่อย ผมว่าเขารักคุณเคนนะเขาอาจจะอาจจะไม่ได้เจอเคนธีรเดชตามถนนโดนแคมง่ายๆนะ
ใช่ไหมเพราะคุณสันโดษ พอสมควรอะไรเงี้ยครับอยากบอกอะไรกับพวกเขาบ้างยี่สิบกว่าปีแล้ว ครับโอ้โ ห
หนักหนาไหมคำถามนี้เหมือนเหมือนไปให้ประกาศรางวัลอะไรข้างบนเวทีไหม
ที่แบบเนี้ย ดังๆดังๆเนี่ยนะแล้วก็เหมือนกับว่า
มีคนแบบมีเด็กมาตั้ง เพจทำ อะไร อะไร นู่นนี่นั้นอะไรอย่างเงี้ย ห้อมล้อมอืมอ่า อ่า
แล้วก็แบบว่าแล้วก็มีแบบบางคนที่แบบเหมือนแบบ
เป็นเด็กมัธยมเลยอะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเนี่ย
เหมือนกับแบบว่าอยู่ก็เหมือนแบบไปบอกเขาว่าแบบอุ๊ยน้อง
ถ้าน้องเด็กขนาดเนี้ยพี่ว่าน้องไปเรียน
คือเป็นคนไม่ดีแต่จริงเรารู้สึกเราหวังดีกับเขา

คือน้องชอบแต่ว่าน้องมีหน้าที่ของน้องอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปตักเตือนเขาไง
อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออว่าเขาควร อะไรอะไรอย่างงี้ไง เคน
อะไรอย่าง เงี้ยคือคือแบบอย่ามาอย่ามาบ้าคลั่งพี่ มากเลยอะไร อย่างเงี้ยไม่ดี หรอก อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเออ เออเออเออเออเออ

จัดลำดับความสำคัญหน่อย เรื่อง เรียนเรื่อง แรก เป็น คนเป็น คน
อาจจะเป็นคนตรงๆในในในทางที่อาจจะไม่ไม่ไม่ควรไปบอกเขาหรือเปล่า
แต่อาจจะไม่ได้หมายความแบบที่เขาคิดอย่างนั้น
แต่หมายความว่าก็จะเป็นคนที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
ถึงว่าคุณถึงหัวเราะเวลาให้กล่าวถึงอะไรถึงแฟนคลับ
แต่ว่าแต่ว่า แต่แต่พอถึงวันนั้นก็จะรู้ว่าเออก็ต้องก็ต้องแบบว่ารู้สึก อ่า
เขาเรียกว่าอะไร รู้สึกดีใจจริงๆที่แบบว่าโอเค
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าถ้า มองว่าเอ้ยกับการสิ่งที่
หรือว่าอะไรที่เป็นคนเก็บตัวไม่ชอบอะไรอะไรอย่างนี้
แล้วแล้วก็ยังพอที่จะมีคนรักเราอยู่หรือหรือชื่นชอบค่ะ
โอ้โหมันก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบเออดีจังเลยเนอะ
กับว่าเราเราเรามีโอกาสที่มีมีคนที่ยังแบบว่า
เขาเขารักเราแบบมันมันนานแล้วแล้วเราก็อาจจะแบบ
ไม่ได้ทำตัวให้น่ารักกับเขาเท่าไหร่
แต่ลึกๆก็คือลึกๆ มันก็รู้สึกรู้สึกว่าเออ รู้สึกรู้สึกผิดเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย

อยากขอบคุณครับ อืมอืมอืม